ให้มีที่หายใจได้ ปรับแถวครับให้สามารถนั่งได้ ปรับแถว
ใจเนาะทั้งสองด้านจากพี่ทหารแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่ทหารไม่ได้
มาคุ้มครองความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคน
นะครับ พวกเรายินดีนะครับที่ที่ฐานมาคุ้ม นิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นแถวหน้าเลยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าด้านหน้าเลยนะครับกระจาย ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง